ไปดูความคืบหน้ากรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปร้องทุกข์กับกองปราบปรามนะครับ
ให้เอาผิดญาติของเน็ตไอดอลแถวย่านวัดดาวนะฮะ
เพราะว่าถูกอีกฝ่ายเนี่ยไปเป็นสิบคนเลยไปลุมจนเธอเจ็บนะฮะ

ล่าสุดตำรวจสนบางยี่ขันนะครับ
เรียกกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดเนี่ยมาแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว
ประจันอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับนะฮะ
ที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นญาติของเน็ตไอดอล
ย่านวัดดาวดึงบางพลัดเนี่ย
ทำร้ายรุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บเย็บไปประมาณสักสิบเข็มได้

ล่าสุดทีมข่าวนะครับไปพูดคุยกับอีกฝ่ายหนึ่ง

ในคลิปจากกล้องวงจรปิดชื่อนางสาวฟิล

เนื่องจากก่อนหน้านี้อีกฝ่ายให้แฟนไล่ถีบรถจักรยาน
ของคนในครอบครัวเธอและอีกฝ่ายไม่ยอมจบนะฮะ
เธอยังให้ทีมข่าวดูคลิปวิดีโอ
ที่อีกฝ่ายหนึ่งถ่ายคลิปเอาไว้พูดท้าทายฝั่งของเธอ
ให้มาตบกันได้เลยนะฮะต่อให้สองคนด้วยเอาลองฟังดูครับ
หลังจากคนที่เขาเล่าเขาบอกเขาเห็นคลิปนี้แล้วนะ
นะฮะแล้วครอบครัวก็เห็นคลิปนี้แล้วประกอบกับอีกฝ่ายไม่จบ
ก็ตั้งใจจะไปเคลียร์กันตัวต่อตัวนั่นแหละ
ยืนยันว่าไม่ใช่เลยไม่ใช่การรุมกระทืบเลยฮะ
เขาตะโกนบอกแฟนเขาว่าถีบเลยถีบเลยถีบรถมันเลย
พี่เขยกับพี่สาวหนูตกใจก็เลยขี่รถเข้ามาที่บ้าน
มาบอกที่บ้านมาบอกแม่หนูบอกป้าหนูบอกอะไรอย่างนี้
ที่บ้านก็เลยยกกันไปที่บ้านเขาไปหาแม่เขาไปหาแม่เขาก่อน
บอกว่าให้เขาจัดการลูกเขาให้หน่อยสิอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เหมือนพูดว่าจัดการกันเองเลยตบกันเลยให้ตบกันตัวไปเลย
ไม่มีการลุมค่ะพี่ถ้ามีการลุมจริงวันนั้นจะมีชาวบ้าน
เพราะมันเป็นถนนใหญ่นะพี่เนอะชาวบ้านยังไงก็ต้องเข้ามาห้าม
แต่พี่เห็นไหมว่าชาวบ้านไม่มีใครห้ามเลยเพราะเขาเห็นว่าผู้หญิงตบกันตัวตัว
เนวัดดาวออกมาแล้วนะฮะหรือนายมัคคารินพุ่มสะอาด
ผมใช้คำพูดตามที่เนเขาใช้เลยนะเนเขาบอกเขาซวย
ถูกลากเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยทั้งที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แต่ดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยอีกฝ่ายเนี่ยนะฮะกล่าวหาว่าหลานสาว ตัวเองเนี่ยไปรุมทำร้าย
ถ้าดูดีไม่มีใครรุมอีกฝ่ายเลยนะเป็นการตบกันตัวต่อตัว
เชื่อว่าคนของตัวเองไม่เคยไปรุมใครก่อนถ้าอีกฝ่ายไม่มาท้าทาย
จึงอยากจะให้อีกฝ่ายเนี่ยโพสต์คลิปทั้งหมดไม่ใช่ตัดแค่บางช่วง

ลุมแต่ฉากในคลิปที่ออกมาคือ ตัวตัวล้วน คือเรามองว่ามันคือการตัวตัว คือพี่ตัวตัวเห็นพี่ก็เห็นว่าตัวตัวถามว่าเอ้ยทำไมต้องเอาพวกไปเยอะถามว่าคุณไปบ้านเขาคุณไปคนเดียวคุณจะบ้าหรือเปล่า นี่ไปเห็นเห็นเลยว่าไปเนี่ยคือไปที่ไปเนี่ย ไปที่เขายังขี่รถร่อนอยู่เลยเพราะเขาอาละวาดอยู่ ล่าสุดพนักงานสอบสวนสนบางยี่ขันเรียกฝ่ายผู้ก่อเหตุนะครับ
ที่อยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิดสิบคนนะฮะคนละ
คนทั้งคนที่ตกตบแล้วก็ยืนดูเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะครับ
แล้วก็แจ้งข้อหาทั้งหมดฐานทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ